บอกว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร

ดูอย่างอาทัยคุณผู้ชมขาได้ดิบได้ดี
ถือว่าเป็นตลกเลือดใหม่ไฟแรง

นี่แหละค่ะนี่คือบ้านใหม่ของอาทัย
ทาวน์โฮมหรูสองชั้นซื้อติดกันไปเลย สอง ค่ะ

ราคารวมกันแล้วบอกเลยว่าหลายล้านจ้ะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าชีวิตอาทัยในวัยเด็กเนี่ยเขาไม่ได้สุขสบายนะ
คือเป็นเด็กที่สู้ชีวิตมาตลอดอดมื้อกินมื้อ
แล้วเขาก็มีความฝันเขาฝันว่าอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง
หลังจากที่มีโอกาสได้ทำงานในแวดวงตลกและงานในวงการบันเทิง
เจ้าตัวก็ได้ทุ่มเทพิสูจน์ฝีไม้ลายมือ
และที่สำคัญคือเก็บหอมรอมริบจนสำเร็จ
ได้บ้านที่เป็นความภูมิใจของตัวเอง

แต่จะเล่าให้ฟังแบบนี้อาทัยเนี่ยเขาเล่าว่าบ้านทั้งสองหลังมาเนี่ยนะ
ได้มาแบบดวงสมพงษ์ล้วนยังไงรู้ไหม
คือก่อนหน้านี้อาทัยเนี่ยไม่ได้จะซื้อบ้านสองแปลงนี้เลย
แต่ด้วยความที่ว่าอยากได้บ้านหลังมุมก็เลยมาดูบ้านหลังนี้แหละค่ะ
และต้องซื้อสองหลังติดกัน
แต่ไม่แน่ใจว่าอีกหลังนึงเนี่ยว่างหรือเปล่า
เพราะว่ามีคนเหมือนว่ามีคนมาจองแล้ว

ขอให้ทุกอย่างราบรื่นสมดั่งใจหวังที่
เออถ้ามันจะเป็นของผมก็ขอให้เป็นของผม

โทรมาเลยบอกว่าบ้านข้างที่มีคนจองเนี่ยหลุดจองแล้วนะอาไทย
อาไทยก็เลยได้บ้านหลังมุมติดกันทันทีค่ะโอ้โห
อาทัยเล่าไปยังขนลุกไปไม่อยากจะเชื่อว่าได้บ้านหลังนี้มาจริง
เราไปฟังความภูมิใจของหนุ่มคนนี้กันหน่อยค่ะ
เราทุกคนอยากมีบ้านพี่เราอยากมีบ้าน
แต่ว่าคำว่าบ้านในทุกช่วงวัยสำหรับผมเปลี่ยนไปเรื่อย

พอเริ่มโตมาก็รู้ว่ามันก็ยาก
แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนทุกวันนี้ก็มาจบที่นี่แหละทาวน์โฮมสองหลังติดกัน
ผมดูแลครอบครัวผมแล้วก็ตอนเนี้ยมันมันไม่ใช่แค่ครอบครัวผมแล้วผมต้อง
ผมก็มีเพื่อนผมที่ผมก็อยากให้เขาดีขึ้น
มีพี่ชายที่เราก็อยากให้เขาดีขึ้น
เราดูแลคนรอบข้างเยอะอะไรอย่างนี้ครับจริงไหวไม่ไหวเนี่ยไม่ขึ้นกับตัวผม
ขึ้นกับ ผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส เรามากกว่า ใช่ครับ ไหวหมดครับรับหมดครับแต่ว่า คนรอบข้างอ๋อ เพราะฉะนั้นงานต้องเข้ามาเยอะๆ

กดไลค์อัปเดตผลงานกันตลอดเป็นกำลังใจ

อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปังอยู่แล้วรวยนะลูกนะ

เดี๋ยววันหลังบันเทิงไทยรัฐไปขอเลขที่บ้านนะจ๊ะคุณผู้ชมมา